มาตามต่อข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่ของโรงพักฉลองที่ภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวคลิปมาเลยก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปี
ขับรถเก๋งสีขาวไปแล้วเธอขับไปไปชนกับพระนั่นค่ะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะ น่ะพระตกลงไปในคูน้ำท่านมรณภาพนะคะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสักประมาณตีห้าครึ่งของวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมมีความคืบหน้าค่ะ
ได้เห็นภาพแล้วนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณริมถนนเจ้าฟ้าตะวันออก
ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตพระที่ไปประสบเหตุในวงกลมสีแดงที่ท่านเห็นอยู่อะค่ะ
ชื่อว่าพระรุ่งโรธเป็นพระลูกวัดที่วัดใต้นะคะ
ท่านเดินออกบินทบาทแบบนี้เป็นประจำคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดตีห้าครึ่งของวันที่สี่กรกฎาคมผ่านไปสิบชั่วโมงเออ
คนขับรถสีขาวเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยชนพระ
แล้วสี่โมงเย็นวันเดียวกันเดินทางมาเที่ยวโรงพักฉลองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นคนขับรถเก๋งสีขาวคนนี้ชื่อว่านางสาว
ยานพัฒน์สกุลบุญพาณิชย์อายุสามสิบห้าปีนะคะเธอให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าตอนนั้นเนี่ยขับรถไปชนพระ
คิดว่าชนอะไรรู้ไหม คิดว่าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง อะไรคะ
ถ้าชนเสาไฟฟ้าเนี่ยแรงกระแทกจะอีกแบบหนึ่งเลยนะ
คงยับเยินอะนะ อืม ใช่ค่ะ เธออ้างต่อบอกว่าคิดว่าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ก็เลยไม่ได้ลงหยุดรถไปดูไม่มีเจตนาที่หลบหนีแต่หายไปสิบชั่วโมงค่ะ
และตอนนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเธอเมาแล้วขับหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เมาแล้วขับเอาล่ะตำรวจบอกไม่เป็นไร
เบื้องต้นมีการแจ้งสองข้อหาไปก่อนคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้ข้อหาแรก
ข้อหาที่สองคือหลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือค่ะ
ส่วนข้อหาเมาแล้วขับคุณผู้ชมใจเย็นนะคะ
เราก็ตามต่อกันให้ค่ะเพราะตอนนี้ตำรวจส่งตัวนางสาวยานพัฒน์เนี่ย
ไปตรวจเลือดหาปริมาณแอลกอฮอลที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ผลของการตรวจเลือดเนี่ยว่าเมาแล้วขับหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกก็คือวันอังคารนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจไปได้เบาะแสข้อมูลมาใหม่นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะคะดูตามเรานะคะ
เห็นไหมคะที่เรามีลูกศรสีแดงให้ท่านเขียนว่าผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
คนที่อ้างตัวว่าเป็นยานพัฒน์คนที่บอกว่าขับรถแล้วไปชนพระคือคนนี้
ปรากฏว่าตำรวจได้กล้องวงจรปิดสักประมาณตีหนึ่งกว่าก่อนที่มาจะมาประสบเหตุ
ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่านางสาวยานพัฒน์เนี่ย ไปนั่งกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกับผู้ชายคนนั้นนะคะ
ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไปนั่งกินแบบนี้ดึกดื่นดื่มแอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่า

เอาล่ะตำรวจก็ต้องมีการไปสอบปากคำเจ้าของร้านแล้วก็เด็กเสิร์ฟในร้านถูกไหม
ตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะแต่น่าเสียดาย
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
เราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องเชื่อตำรวจนะคะไม่สามารถเปิดเผยได้เช่นกันนะคะ
แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่า คนที่อยู่ในรถขณะที่ขับชนพระรุ่งโรธเนี่ย
ใช่นางสาวยานพัฒน์คนเดียวหรือเปล่าอืมมีผู้ชายที่ไปนั่งกินกับเธอเนี่ย
มาด้วยในรถหรือเปล่าแล้วจริงแล้วคนที่ มีการตั้งข้อสังเกตนะ
นี่ไม่ได้พูดเองนะคนที่ดื่มจนเมาและเป็นคนขับเนี่ย
อาจจะเป็นผู้ชายแต่มีการสลับตัวเพราะยานพัฒน์อาจจะไม่ได้ดื่ม
สลับตัวเข้ามอบตัวนะคะเพื่อให้พ้นข้อหาเมาแล้วขับ
ขับชนคนตายซึ่งโทษเนี่ยมันจะหนักกว่าข้อหาขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่น
ให้ถึงแก่ความตายใช่ไหมคะซึ่งทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
ปิดตัวอื่นเพิ่มเติมระหว่างทางตั้งแต่ร้านอาหารจนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุที่ไปขับชนพระ
เพื่อนำมาประกอบในสำนวนคดีนะคะทีนี้เจ้าอาวาสวัดใต้เนี่ยบอกว่าพระรุ่งโรธเนี่ย
ปกติแล้วท่านเองเนี่ยจะออกบินทบาทแบบนี้ปกติไม่ได้มีการเดินเลยเส้นขอบถนน
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดอีกสักครั้งก็ได้นะคะเมื่อสักครู่ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่า
พระรุ่งโรธที่เสียชีวิตเห็นไหมเดินเลยเส้นขอบหรือเปล่า
มันก็ไหลทางอะนะ จริงมันคือไหลทางนะ จริงมันคือไหลทางนะคะ
แต่ เจ้าวาดบอกว่ามันน่าเสียใจนะมันน่าเสียใจที่คนขับเนี่ยขับไปชนแล้วก็หนี
เหมือนกับว่าทานโทษนะคะที่เจ้าอาวาสพูดนะเหมือนว่าพระรุ่งโรธเนี่ยเป็นสุนัขตัวหนึ่ง
ชนแล้วหนีไม่สนใจไม่แยแสเจ้าอาวาสบอกว่ารู้สึกสะเทือนใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ไม่ใช่ ที่ว่าขี่รถชนหมาตายตัวหนึ่งแล้วก็หนีไปเลย แต่นี่คนคนหนึ่ง แล้วอย่างหนึ่งดูจากในคลิป
ทีนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพงศักดิ์นะคะเป็นพี่ชายของพระรุ่งโรจน์
บอกว่าคือตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของคนขับก็คือยานพัฒน์นะคะ
บอกว่าให้แสดงความรับผิดชอบขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จากนี้จะนำร่างของพระรุ่งโรธกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดท่าต่ออำเภอมหาราช

กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมก็อีกมุมหนึ่งเป็นอุทาหรณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ
คือปกติเราท่องกันมาตลอดว่าเวลาเดินถนนให้เดินฝั่งขวามือถูกไหม
เพราะเราจะได้เห็นรถที่สวนทางมาแต่ว่า คือไม่ได้โทษท่านนะคะ
แต่ว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะนี่ท่านอาจจะไม่เห็นรถด้วย